มันสะใจคุณผู้ชมทางบ้านแบบนี้นะ
แน่นอนครับเราการันตีความมันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า คนนี้มาจากอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร
ปัจจุบันนะครับอยู่สังกัดค่ายก้าวไกลยิมจังหวัดขอนแก่นวัยสาววัย ยี่สิบสาม ปีครับ
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบห้า ไฟต์แพ้ สิบแปด ไฟต์
ปัจจุบันครับอายุ ยี่สิบสอง ปี

คู่ที่สองนั้นเป็นการเจอกันระหว่างแจ็คนนแดงยิมกับยอดนักรบก้าวไกลยิมครับ
ในมุมน้ำเงินครับยอดนักรบก้าวไกลยิมครับนายบรรพตเชิดวัฒนาครับจากอำเภอเขื่อนคำแก้วครับ
ล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกให้กับธนงศักดิ์ศิษย์เสเนตครับจากค่ายมวยเก้ากยิม
ต้องบอกว่าเป็นนักชกสไตล์เดินหน้าลุยครับ
ส่วนทางด้านมุมแดงเดินลุยไม่แพ้กันครับแจ็คโนนแดงยิมครับ
นายสุชาคลีเรือนไทยครับจากบ้านกรวดบุรีรัมย์ยี่สิบสองปี
ล่าสุดชนะคะแนนทุ่งมนสิงหเดชายิมครับจากค่ายโนนแดงยิม
เราจะให้รางวัลพิเศษ
ซึ่งแน่นอนครับ หากชกกันมาคู่ขี้สูสีครับ
คณะกรรมการต้องบอกว่าจะให้กับเครดิตกับมวยที่เดินกระทำนะครับ อ่า
เราตามตามกติกาของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของแจ็คนนแดงยิมนั้นก็คือคุณ ชอนนนแดงยิมนะครับ

หรือว่าคุณชอพงอ้อครับ
นี่เป็นน้องชายของคุณรุ่งนะครับ
ต้องบอกว่าทีมงานนนแดงยิมนั้นเป็นทีมงานที่มืออาชีพแหละครับ
เป็นมวยรุ่นใหญ่ครับ หกสิบห้าจุดห้า กิโลกรัมครับ
ในขณะที่ยอดเก้ายอดนักรบก้าวไกลยิมนั้นเป็นลูกศิษย์ของก้าวไกลแก่นนรสิงห์นะครับ
เจ้าของฉายาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับวันนี้มาเจอกับแจ็คแล้วครับ โอ้โหดูครับ
หมัดหนักครับทางด้านยอดนักรบครับ

พยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายจังหวะที่ยอดนักรบนั้นต่อยด้วยหมัดขวาครับเอาละครับ
อย่างนี้ไม่การันตีว่าจะครบยกอีกแล้วครับ

โอ้โห โอ้แต่เตะนี่ไม่ผิดกฎนะครับ
ยกเว้นห้ามแทงกระจับเท่านั้นครับ

ยอดนักรบพยายามจะต่อยหมัดแต่ไม่ ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านเลยครับ

ประเภทเตะขาต่อยหมัดทั้งคู่ครับนี่ครับ
โอ้โหกำปั้นซ้ายครับของแจ็คครับรอสวนอยู่ครับ
ซ้ายกับขวาแล้วครับยอดนักรบพยายามจะปักศอกขวา
ฮุกซ้ายของยอดนักรบนั้นอันตรายครับ
ยอดนักรบต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วทุบเข้าไปครับด้วยฮุกขวา
แจ็คขยับเบียดเลยครับแม่ดึงและคืนด้วยแข้งซ้าย
นี่ครับคุณซอบอกว่าซ้อมมาสามยกเลยครับ
และอัดเต็มที่ให้ออกอาวุธสามนาทีตลอดครับ
ดูครับพยายามจะแทงด้วยเข่าขวาแล้วเด้งตีด้วยเข่าซ้ายครับ
เรื่องจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนั้นแจ็คไม่ธรรมดาแล้วครับ
เคาะลำตัวก่อนครับเลือกเลยครับทางด้านยอด
โอ้ยศอกซ้ายครับของทางด้านแจ็คครับ

การันตีได้เลยแหละครับว่ายอดนักรบนั้นประเภทบูสู้ทรหดแล้วครับ
พยายามจะเดินลุย แจ็คล็อกล่างไว้

มีสุดเหมือนกันครับโอ้ยหมัดขวาตรงของยอดนักรบ
คู่นี้ห้ามกระพริบตาเลยครับทุกวินาทีนี่มีค่าครับ
เตือนมาแล้วครับของหนักของแรงอยู่ที่ยอดนักรบแล้วครับ
จังหวะฝีมือมวยนั้นอยู่ที่แจ็ค
พยายามจะสวนด้วยเข่าแล้วล็อกใน
พยายามจะลูดมาแล้วเขี่ยล่างมาจังหวะนี้ครับได้หลักได้เหลี่ยมครับ
โอ้โหเดือดจริงครับเล่นงานบริเวณลำตัวก่อนมา
แจ็คสวนด้วยศอกอ้าวศอกซ้ายโอ้ย โอ้
เจอศอกสวนเข้าไปเลยครับ โอ้โห
นี่แหละครับเตือนมาตั้งแต่ต้นยกแล้วครับ
เสียไปหนึ่งนับครับสำหรับเจ้ายอดนักรบครับ
โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับหนึ่งนับนั้นยังมีพอมีโอกาสนะครับ
ต้องบอกว่ากฎกติกาของเราหนึ่งหนึ่งนับนี่เสียเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ อ่าอืม
ยังมี โอกาสพลิกกลับมาได้ครับทุบลำตัวเน้นเข้าไปครับ โอ้โห
แข้งซ้ายของแจ็ค เจอศอกขวาของแจ็คแล้วครับโอ้ย โอ้โห
แล้วนี่ครับแข้งซ้ายเข้าก้านคอครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ อื้อหือ โอ้ดักรออยู่แล้วครับ
จังหวะแข้งซ้ายของทางด้านแจ็คครับ อ่า หลุดหลวมไม่ได้ครับ
โอ้โหหล่นเลยครับ ยอดนักรบครับ โอ้โหอือหือ
หลังจากพลาดเจอศอกครับ มาเจอจังหวะสุดท้ายแข้งซ้ายครับ
เตะทั้งบังเลยครับดูครับ จังหวะหมัดขวาครับ
ไม่ถึง แล้วปักศอกสวนเข้าไปครับเจอศอกของทางด้านแจ็คครับ
แล้วนี่ครับศอกขวาครับเต็มๆครับ โอ้โหร่วงให้กรรมการนับเลยครับ
อืมแล้วนี่ครับเตะทั้งกาดเลยครับ โอ้โหแรงจริงๆครับแข้งซ้ายของแจ็ค
โอ้โห ปิดฉากเลยครับ คู่ที่สองน็อกกันอีกแล้วครับ
สุดยอดครับ ดูครับจังหวะสาดด้วยแข้งซ้ายครับ
ยัดเข้าไปต้องบอกว่าเตะทั้งกาดครับเอาละครับเราไปบนเวทีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าคู่นี้น็อกอีกแล้วนะครับพี่ท็อป
อย่างที่บอกครับ การันตีเลยว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีน็อกมีแจกทุกอย่างครับ
เรียกได้ว่าการันตีมีน็อกแน่นอนครับ เอาละครับ เราไปลุ้นเงินรางวัลกันเลยดีกว่าว่า
เงินรางวัลไฟเตอร์และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน
บาท ห้าหมื่น บาท each.
แจ็คโนนแดงยิม
คุณผู้ชมครับ ความมันแบบนี้ไม่ต้องไปหาคำตอบที่ไหนนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์